กันที่นางเอกสุดฮอตของเรากันบ้างดีกว่านะจ๊
นี่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้น้องไปออกงานอีเวนต์นะคะเจอตัวนักข่าวนักข่าวคิดถึงมากเลย
ห้างแตกเหมือนกันเอฟซีนางเยอะค่ะใช่ค่ะ
คืออย่างนี้หลายคนคงจะคุ้นชินกับลุคของน้องอะนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกสายบุญเข้าวัดอยู่บ่อย
น้องเองบอกนะคะว่าพี่จ๋าหนูไม่ใช่สายมูหรอกหนูเนี่ยนะเป็นแค่สายบุญค่ะพี่
คือแบบนี้เวลาไปทำบุญจะขอพรอะไรเป็นพิเศษนะคะก็ถามต่อนะน้องบอกว่าไม่มีอะไรพิเศษเลยเพราะเคยขอหลายครั้งแล้วไม่ได้ก็เลยไม่ขอดีกว่า
แต่ทุกครั้งนะที่น้องไปวัดทำบุญเนี่ยคือรู้สึกว่าน้องเนี่ยไปด้วยใจจริงไม่ได้คาดหวังอะไรอยากจะมากราบไหว้อยากจะมาสักการะด้วยความเลื่อมใสค่ะ
เรื่องบุญก็ทำไปแล้วมาอัปเดตเรื่องหัวใจของน้องกันบ้างดีกว่านะ
กว่าค่ะ มันเรียกว่าการไปมูไหม ไม่มูนะก็ไม่มูนะก็แค่แบบเหมือนได้ไปวัดที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยไปวัดละกันมันก็ได้ทำบุญด้วยสงบด้วย
อันนี้คิดเอาเองนะคือแบบไม่อยากรู้สึกโลภ
เลยแบบไม่ค่อยได้ขอเท่าไหร่ไม่มีเลย

ไม่เฉานะแต่แบบเออมันก็ไม่ได้มีเวลาด้วยอะ
จริงตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนเรื่องรองไปแล้ว
เพราะว่าทุกอย่างมันโอเคแล้ว

แล้วที่เขาเมาส์กันบอกว่าเพื่อนชาวแก๊ง

เขาก็มีจริงนะคะเพราะว่าน้องจบธรรมศาสตร์